เด็กช่างที่ตรัง เขาไม่ทำหรอกนะ อา
เขาไม่พกหรอกปืนปากการะเบิดสปาต้าไม่มี

ดิ เยี่ยมมากค่ะตบมือ
อะไรล่ะครับตบมือสิฮะ
นี่ฮะลบภาพคำว่าเด็กช่างตีกันไปเลยนะ

ค่ะ เพราะพวกเขาเห็นว่ารถกระบะคันหนึ่งเนี่ยพอออกตัวจากไฟเขียวปุ๊บ
ต้นอ้อยที่บรรทุกมา มันล่วงตกลงถนนฮะ
เด็กนักเรียนช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพตรังนี้ต้องพูดชื่อสถาบันหน่อย
ขับผ่านมาพอดีจอดรถเลยฮะจอดรถลงไปช่วยเก็บต้นอ้อย
เพื่อให้รถคันอื่นขับต่อไปได้แบบปลอดภัย
ครับ เรื่องดีๆแบบนี้ทีมข่าวต้องติดต่อไปสิ
ติดต่อไปที่วิทยาลัยการอาชีพตรังเลยก็ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นพฤหัสบดีที่แล้วครับ
พฤศจิกายนตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเป็นถนนสามแยกทางเข้าสนามบินตรัง
ที่อำเภอเมืองตรังครับก็เป็นกลุ่มนักเรียนช่างยนต์ปวชปีสาม
มากันหกคนและนี่คือกลุ่มนักเรียนดีนะ
กลุ่มนักเรียนดีเป็นเด็กดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับ
ก็มาช่วยกันเก็บอ้อยประมาณสักห้าหกมัดมัดละสิบลำ
จะได้ไม่เป็นอันตรายกับคนใช้รถใช้ถนนนี่
คันอื่นก็ขับต่อไปได้แบบสะดวกเลย
ก็ต้องขอชื่นชมความดีครั้งนี้ด้วย
ทางวิทยาลัยเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมอบรางวัลให้ด้วยนะฮะ
เอาชื่อโรงเรียนอีกทีเด็กดีอย่างนี้ต้องชม
วิทยาลัยการอาชีพตรังครับ
โอ้ ดีจริงนะฮะ